ไปดูอีกที่หนึ่งที่ปราจีนบุรีเหมือนกัน
ก็เป็นเรื่องราวของการถูกหลอกซื้อกระทง
นะคะเพราะว่ามีผู้เสียหายรายหนึ่งเป็นหนึ่งในสี่สิบคน
แต่ว่าไม่ได้กระทงเสียเงินไปฟรีค่ะ
ผู้เสียหายคนนี้ก็คือนางสาวเนธนภาธรรมนิยมค่ะ
แต่เธอบอกว่าเธอน่าจะถูกหลอกแหละเพราะสั่งไปเนี่ยไม่ได้กระทงมาเลย
คิดว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพที่แฝงตัวมาหลอกประชาชน
หรือหลอกร้านค้าที่กำลังมองหากระทงรูปร่างสวยแปลก
จะได้ซื้อมาเมาส์มาเอามาขายในช่วงเทศกาลลอยกระทง
เธอก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สภ.ศรีมหาโพธิ์นะคะ หนูก็เลย ไล่แชทถามทีละคนเลยว่าสั่งกระทงกับเพจนี้เปล่า เขาก็บอกเขาสั่งเขาก็ไม่ได้เหมือนกัน หลายๆคนหนูก็ เริ่ม มีคนหนูก็เลยโพสต์ว่าเออโดนโกงจากเพจนี้นะ สองร้อยใบค่ะ อืม อืม อืม อะไร

ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเธอนั้นเธอบอกว่า
เสียเงินไป หกพันหกร้อย บาท
โดยได้โอนเงินเข้าบัญชีของนายวีรชัยดวงบุตรศรี
ที่เขาเปิดเอาไว้มากถึงสี่บัญชี
แต่ว่านายวีรชัยปฏิเสธนะว่าบัญชีทั้งหมดไม่ใช่บัญชีธนาคารของเขา
ไม่ทราบว่ามีใครนำเอกสารไปแอบเบอร์บัญชีเอาไว้
ส่วนเพจตอนนี้ค่ะที่ชื่อว่าเพจแพรวากระทงเปลือกข้าวโพด
ปิดไปแล้วด้วย นางสาวเนธภาก็เลยบอกว่าเมื่อปีที่แล้วนะ ครับ
ก็มีการต้มตุ๋นในลักษณะแบบนี้
ได้เงินไปกว่าล้านบาทเลย

ก็เลยรวมตัวกันแจ้งความที่กองปราบ
เพื่อช่วยให้สืบสวนสอบสวนเรื่องนี้ต่อไปด้วย